แล้ววันนี้นะคะที่ฉันได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์พิเศษนะคะ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
คือหลักที่ไปคุยเนี่ยตั้งใจจะไปคุยเรื่องของวัคซีน

เรื่องของคลัสเตอร์งานปาร์ตี้แล้วก็เป็นกลุ่มก้อน
แล้วก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของการปกปิดไทม์ไลน์เนี่ย
คือหลายคนถามว่าคือคนกลุ่มนี้เขาควรจะรู้อยู่แล้ว
มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายรู้ว่าผิดกฎหมายแต่ทำไมยังกล้าทำ
กล้าทำเพราะว่ายังไม่มีตัวอย่างในการดำเนินคดีหรือเปล่า
ท่านรองนายกตอบเรื่องนี้ว่ายังไงเดี๋ยวลองไปฟังดูนะคะ
ก็เลยไปทำสิ่งที่มันไม่ควรเกิดในประเทศเรา
เรามีสถานการณ์ฉุกเฉินเราบอกว่าห้าม รวมตัวกัน ค่ะ กินเหล้า ห้ามขายเหล้า
ห้ามกินอาหารหลังสามทุ่มก็ทำกันซะข้ามคืนอย่างเงี้ยผิดกฎหมายไหม เนี่ยค่ะท่านอยาก
ฟังจากปากท่านเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าละอาย
แล้วก็คนที่ทำสิ่งเหล่านี้ก็ต้องถือว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ
ล่าสุดคือในโลกโซเชียลพูดถึงเยอะประเด็นนี้นะคะ
กลุ่มก้อนจากการจัดงานปาร์ตี้กลุ่มบุคคลที่มีชื่อเสียง
จากประเด็นเรื่องของการรวมกลุ่มปาร์ตี้แล้วนะท่าน

อยากฟังจากปากท่านว่าเอายังไงกับคนกลุ่มนี้ดี

ผมสั่งการให้มีการออกหนังสือไปให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ

ปกปิดข้อมูลเนี่ยผิดกฎหมายอยู่แล้ว
แต่คนที่ขายเหล้า
ในสถานบริการอาหารผิด

บาร์ สถานบันเทิง อืม
อย่างเนี้ยปิดยกตัวอย่างเลยบัญญันทรีค่ะ

ไม่ได้ไป อ่าโอเค จัดที่ดาดฟ้า ค่ะ
เคยไปไหมดาดฟ้าบัญญันทรี อ๋อไม่เคยไปค่ะ
เป็นบาร์ ประเภทนี้เปิดไม่ได้ ค่ะ อื

เป็นส่วนตัวไม่ได้ครับเพราะ ว่า ค่ะ
คุณให้บริการแล้ว คุณคิดตังค์เขาหรือเปล่า
คนที่มาจัดกลุ่มดาราที่ไปจัดปาร์ตี้

ปิดบัญญันทรีได้ไหมว่าเป็นของส่วนตัว

สั่งอาหารไหมสั่งเหล้าไหม อื
ท่านจะบอกกับคนกลุ่มนี้ยังไงคนเหล่านี้ยังไง
คือเชื่อว่าทุกคนรู้นะว่าผิดกฎหมายนะท่านนะ
แต่พอยังไม่ได้เห็นภาพในการดำเนินคดีบางคนไม่กลัว

เราก็ต้องทำทำกฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์ให้เข้มแข็ง
สังคมควรจะต้อง ให้บทเรียนกับคนพวกนี้
ว่าความเห็นแก่ตัวความคึกขนอง
ความไม่รับผิดชอบต่อ ส่วนรวม
ท่ามกลางสถานการณ์อันเลวร้ายเช่นนี้สถานการณ์วิกฤต
มันทำให้เกิดความเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่าอย่างไร
เรากำลังจะคลี่คลาย สถานการณ์ให้คนเริ่มทำมาหากินได้

พอมาเจอแบบนี้เราก็ต้องขันน็อตอีก
ใครเดือดร้อน คนไม่กี่คน
ทำให้คนกี่คนทั่วประเทศต้องเดือดร้อน
นี่คือสิ่งที่เป็นผลจากการ รักสนุกของพวกท่าน
โดยที่ไม่มีความรับผิดชอบขาดความรับผิดชอบต่อสังคม
สมควรจะต้องถูกดำเนินคดี
สมควรจะต้องถูกสังคมให้บทเรียน
คือถ้าฟังจากคุณอนุทินนี่ชัดเลย
ชัดเลยเรื่องการจัดงานปาร์ตี้ลงโรงแรมร้านอาหารอะไรในช่วงเวลานี้
ใช่ขยายผลไปถึงโรงแรมสถานที่จัดงานปาร์ตี้กันด้วยนะ

ใช่ค่ะอีกหลายเรื่องค่ะโดยเฉพาะเรื่องของวัคซีนต้านโควิดสิบเก้านะคะ
สำคัญเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มาติดตามกันแบบเต็มนะคะ
หรือไม่ก็ท่านติดตามทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ